คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรงพยาบาลหนองคายเป็นเหตุการณ์อุกอาจนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เองหลายคนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็กังวลความปลอดภัย
ทั้งต่อตัวเองต่อทรัพย์สิน
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่มครึ่งเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง

ถ้าเกิดว่ามองจากประตูทางเข้าของโรงพยาบาลเข้าไป

จุดที่เกิดเหตุเป็นซอกตึกของอาคาร
ที่อยู่ด้านหลังอาคารหลักของโรงพยาบาล
เป็นเหมือนกับสำนักงานซักฟอกซักล้างตึกอาคารแบบนั้น

ถ้าย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้น
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาเดินดุ่มเข้าไปในตึกผู้ป่วยพิเศษ
ซึ่งตึกนี้จริงเขาจะปิดไม่ให้คนนอกเข้าสองทุ่ม
พอตีนาฬิกา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ปุ๊บ คนนอกเข้าไม่ได้แล้วปิดเลย
แต่บังเอิญว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเข้าไปตอนทุ่มกับอีก ห้าสิบเก้า นาที
ก็เลยเดินผ่านเข้าไปได้แต่พยาบาลเห็นท่าทีแป

ดูลุกลี้ลุกลนก็เลยกดปิดกดล็อกประตูเอาไว้
แล้วก็ลองสอบถามผู้ชายคนนี้เลยตอบไม่ถูก

แต่สุดท้ายยังไม่ทันจะจับกลุ่มได้ดีเลยนะครับ

เขาใช้มีดไปจี้ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

ก็กำลังจะไปเอาผ้าปูเตียงเพื่อจะไปเปลี่ยนให้กับคนไข้
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ใช้มีดจี้คอเธอแล้วลากไปในซอกตึก

ถูกต้องคุณเขมสอนและคุณผู้ชมเพราะว่าเขาใช้มีดจี้ไม่พอ
ทำร้ายด้วยผู้หญิงพยายามต่อสู้เอาตัวรอด

แล้วก็เลือดเต็มตัวนะครับ

หลังจากที่คนร้ายทำร้ายร่างกายแล้ว

คนร้ายหนีออกไปทางด้านหลังโรงพยาบาล

รอปภมาเจอแล้วก็โรงพยาบาลก็ช่วยดูแล

เพราะว่าข้อมูลล่าสุดพบว่า
กล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญเลยเนี่ย
เดินวนไปวนมาเหมือนกับทำท่าทีมีพิรุษนะครับ

น่าจะมีอาการเหมือนกับเป็นคนโรคจิตด้วย

แล้ว แบบเออแบบเนี้ยแบบเนี้ย ดูท่าทางท่าเดินอะไรอย่าง
แล้วพอหนีไปทางหลังโรงพยาบาลหนีเท้าเปล่า

มีข้อมูลบอกว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาที่โรงพยาบาล
เขาไปร้านสะดวกซื้อแล้วไปบอกพนักงานขายของ
บอกว่าผมอยากซื้อกระบูลเพราะตอนนี้ผมเกิดอารมณ์ทางเพศ
คนขายงงเลยแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง
ก็เลยให้ข้อมูลเป็นเบาะแสกับตำรวจ
แล้วหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามาก่อเหตุที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละครับ

ผู้ชายคนนี้คือเขาพยายามเดินไปทางหลังโรงพยาบาล
แล้วก็ไปทิ้งพวกเสื้อผ้ากางเกงในกระเป๋าเอาไว้ที่จุดจุดหนึ่ง

สิ่งที่ยากคือ หนึ่ง อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง
เป็นเหมือนกับคนที่เร่ร่อนไปมาลักษณะคล้ายกับคนโรคจิตด้วยเนี่ยนะครับ
แล้วพอไปดูประวัติย้อนหลังปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
อายุประมาณ ยี่สิบสี่ ปี มีประวัติต้องคดีนะครับ เคยทำร้ายร่างกายคนอื่นจนถึงแก่ความตายและติดคุกมา
แล้วเมื่อปี ห้าแปด พอพ้นออกมาในปีนี้ สอง เดือนก่อนก็เคยไปก่อเหตุข่มขืนหนึ่งคดี แล้วก็หลบหนีความผิดจนกระทั่งมาก่อเหตุซ้ำลักษณะเดียวกันแบบนี้
ดังนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมในคดีนี้

เห็นตำรวจบอกว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งไปตามถนนเส้นทางด้านหลังโรงพยาบาล
่งหน้าไปซอยท่าค่ายมีรอยเท้าเดินลงแม่น้ำโขง

มีหลักฐานทิ้งไว้มีกางเกงขาสั้นมีกางเกงชั้นใน
แล้วก็กระเป๋าเป้ที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ